คือสิ่งหนึ่งที่เราทำกันได้ง่ายเลยก็คือการสวมใส่แมสนะครับ

ใส่ทำไมปิดปากปิดจมูก
บางทีเดี๋ยวนี้ปิดแค่สองสิ่งนี้มันคงไม่พอ
สละมังเฮ้ยแล้วทำยังไงดี

เอาจะคิดตังค์ยังไง
เขาใส่แมสอย่างนี้ถูกแล้ว

ก็ดันปิดตาซะอย่างนั้น

ทำให้งานมันยากขึ้นกว่าเดิมอีก

งั้นบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับเรื่องของการใส่แมสนะ

แล้วอย่างที่คุณหมอเขาแนะนำอันนี้เรื่องจริงนะ
คุณไม่ควรจะขยับขยื่นหรือว่าเลื่อนมันบ่อย
เอาง่ายอย่าไปไว้ตรงคางอันนี้หลายคนชอบไปวางไว้ตรงนั้น

เออไม่ใช่ไปวางเออมันดึงดึงดึงขอไป
คือไปดึงดึงลงไปอยู่ตรงคางอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน
มันก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะไปติดเชื้อโรคได้

แล้วคุณก็ดึงกลับมาไว้ตรงปากอ้าวก็กลายเป็นว่าแมสไม่มีความหมายเลยนะ
แล้วเราก็เอามือไปจับที่ต่างขยี้ตาบ้างอะไรบ้าง
กับการปิดตาก็อย่าไปปิดเลยฮะเพราะอะไรรู้ไหม

เดี๋ยวจะอันตรายจะเดินชนนู่นชนนี่

เดี๋ยวที่ฉันขับไล่ก่อนแป๊บนึง